จะมาถึงเมืองไทยจะมาถึงที่ภูเก็ตเนี่ย

แต่ว่ามีบรรยากาศที่น่ารักยิ่งกว่าการต้อนรับน้องเทนนิสฮะ
จำคุณสนทิยาสวัสดี

โพสต์ว่าเนี่ยขอแสดงความยินดีกับน้องเทนนิสด้วย

คราวนี้ข้ามจากเรื่องของคอเอาท์

นุนน้องเทนนิสนักเทควันโดที่สามารถคว้าเหรียญ
ทองในกีฬาโอลิมปิกประเทศญี่ปุ่นเมื่อคืนนี้คือคือแกโพสต์ไว้นะ สร้างชื่อเสียง
ให้คนไทยดังนั้นแฮชแท็กผมเป็นกำลังใจให้น้องเทนนิส สามพัน บาทครับ โหให้เยอะขนาดนี้ ผม ก็เป็นห่วง น้องเทนนิสกลัวว่าน้องก็จะใช้ไม่หมดเยี่ยมเลย ให้เยอะ เดี๋ยวน้องใช้ไม่หมด

จากคุณสนทิยาสวัสดีควักให้เรียบร้อยแล้ว

นึกเหมือนบริจาคน้ำท่วมเลย
ขอบัญชีพ่อหรือแม่น้องเทนนิส

คุณสนทิยาจะมีการโอนให้กับน้องเทนนิส

นี่คือความฮือฮาที่เกิดขึ้นหลังจากคอเอาท์ไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ
รอบนี้มาอีกทีผมบอกไว้สสศิระเจนจาคะปารินาไกรคุป
ดูที่หน้าจอ คู่แข่งคุณ คู่แข่งคุณจุติแล้ว เกิดขึ้นมาแล้วอืม อ๋อ
นะฮะ นี่ขนาดไม่ใช่สสนะ สนธิยาสวัสดีงานนี้เนี่ยมาร้อนระอุเหลือเกินนะครับ แย่งพื้นที่สื่อนะค่ะ
นี่สุโชคไม่คิดจะเอาเรื่องดีๆมาเล่ากันบ้างเลยเหรอเอามาใหม่
เชิญที่หน้าจอใหม่อีกทีดีแน่นอนรอบนี้นะฮะเป็นบรรยากาศจากพี่บีแหลมสิงห์
พี่บีแหลมสิงมาไฟล์ทเดียวกัน จากซังสิงคโปร์เพื่อที่จะเดินทางกลับมา
บ้านเราประเทศไทยที่ภูเก็ตขวามือใช่ไหมใช่ใช่ใช่ นี่เป็นคลิปเป็น ค่ะใช่ใช่
คลิปเป็นคลิป บรรยากาศบนบนเครื่องบินเอาฟัง เต็มๆอีกที น้องเทนนิส อ่า ทุกชาติในโลกครับผมเชื่อว่า
พอดีเป็นเพื่อนผมก็เป็นคนต่างชาติแล้วก็ส่งแรงเชียร์อะไรมาอย่างถล่มทลายนะครับ
ก็ต้องขออภัยที่บางท่านก็ไม่ได้ตอบนะครับ อยากจะฝากพอดีอยากจะ
อันนี้มันคือจากไหนนะ มีอะไรอยากจะขอบคุณ อยากขอบคุณแฟน
คิวของเขานะก็คือจากญี่ปุ่นถูกไหมจากญี่ปุ่นมาทรานสิตมาต่อเครื่องที่สิงคโปร์
จากสิงคโปร์ขยับมาอีกนิดเดียวภูเก็ตแล้ว บ้านเราประเทศไทย บ้านเราแล้ว
ดูข่าวนี้ให้หายคิดถึงกันไปก่อนนะครับเดี๋ยว
อีกสักไม่กี่ชั่วโมงน้องเทนนิสก็จะถึงบ้านเราประเทศไทยแล้วนะฮะ
ขอบคุณน้องมากเลยนะคะที่ทำให้คนไทยมีความสุข